ส่วนเรื่องของทีวีดิจิตอลนะคะ ซึ่งก็มีข่าวออกมาอยู่เรื่อยๆนะคะ
ว่ามีหลายช่องที่ค่อนข้างจะขาดทุนมากนะคะ
ก็เลยมีการเยียวยาจากทางด้านของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์
จะพิจารณาช่วยเหลือผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาเศรษฐกิจ
โดยจะหารือเกี่ยวกับแนวทางเยียวยาค่าเช่าโครงข่ายโทรทัศน์ภาคพื้นดินในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ทางคณะอนุกรรมการส่งเสริมและกำกับการแข่งขัน
จะเสนอแนวทางพิจารณาให้ความช่วยเหลือ
เพื่อลดผลกระทบจากการให้บริการทางโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบดิจิทัล
ซึ่งเกิดขึ้นจากสภาพปัญหาทางเศรษฐกิจ
รวมถึงการปฏิบัติตามคำสั่งและกฎระเบียบบางประการของภาครัฐ
การกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
ซึ่งคำนวณจากค่าเช่าโครงข่ายทีวีดิจิทัลมาเป็นข้อมูลในการพิจารณา
เพื่อให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลต่อไปค่ะ
แนวทางการหารือก็มีทั้งจะลดราคาให้
หรือละเว้นค่าเช่าโครงข่ายตามช่วงเวลาที่ไม่มีโฆษณาเข้า
รวมทั้งนำเงินจากกองทุนมาสนับสนุนค่าเช่าโครงข่ายทดแทน
โดยส่วนตัวของนางสาวสุพิญญาก็มองว่าถ้าหากผู้ประกอบการอยู่ไม่ได้
รัฐที่ให้บริการโครงข่ายก็จะขาดรายได้เช่นเดียวกัน
อีกทั้งราคาค่าเช่าโครงข่ายภาคพื้นดินสูงกว่าดาวเทียมมาก
การจัดสรรเงินช่วยเหลือก็ควรให้ตรงจุดค่ะ
เรื่องนี้ก็คงต้องฝากไปถึงรัฐบาลให้ช่วยพิจารณาทางออกด้วย
เพราะว่าที่ผ่านมาผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลทุกช่อง
ให้ความร่วมมือตามแนวทางของรัฐบาลอย่างเต็มใจด้วยดี
แม้ว่าจะประสบความยากลำบากทางการเงินก็ตามค่ะ